เพิ่งจบไปนะครับหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองที่มีโอกาสถ่ายทอดสด
ชนะทิพย์กลับมาเล่นทั้งสองทีมแล้วก็ช่วงท้ายมีโอกาสนะครับได้พูดขอบคุณแฟน
รวมถึงฉลองแชมป์ไทยลีกระดูกาลที่ผ่านมาด้วยครับ
ย้อนไปดูเกมกันหน่อยนะครับ ช่วงประมาณทุ่มสี่สิบมีการถ่ายทอดสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
จากที่สงกระสินก็ลงประเดิมสีเสื้อของคอนเซลเดซัปโปโรก่อนครับ
โดนกับเพื่อร่วมทีมเก่า โอกาสของเมืองทองดูดีกว่านะครับ
ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกและสุดท้ายนะครับในช่วงครึ่งหลังพวกเขาได้ประตูครับ
ลงมาเล่นในช่วงครึ่งหลังนะครับหลังจากผ่านไปครึ่งทางแล้ว
ตี้เฟอร์นันเดสครับ ทำประตูสำคัญ ก็ทำให้เมืองทองชนะหนึ่งต่อ
แล้วก็หลังจากแข่งขันจบมีวิธีในการมอบถ้วยแชมป์การแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ
ชนะทิพย์ก็กล่าวกับแฟนบอลในสนามว่าเขามีความสุขที่ได้กลับมายืนในจุดนี้อีกครั้ง
และขอบคุณแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนเขามาโดยตลอดครับ
โดยมีอดีตนักเตะในทีมหลายคนนะครับกลับมาสวมเสื้อต้นสังกัดเก่าเป็นงานรียูเนียนเลยครับ
อาทิตย์ธนบูลเกษารัตน์ที่ย้ายอยู่เชียงรายมาริโอบันเต้นะครับไปอยู่กับเทโรแล้วก็ดัสกรทองเหลาครับเช่นเดียวกันนะครับ
อดีตกัปตันทีมของเมืองทองก็กลับมาร่วมฉลองแชมป์ด้วยครับ
ตัวแทนของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็คือพลตรวจโทพิสันจุนิหลกเลขาธิการสมาคมครับ
เป็นผู้มอบถ้วยแชมป์นะครับ
ก็นับเป็นแชมป์ไทยลีกสมัยที่สี่ของเมืองทอง

โดยทีมแชมป์ก็จะรับเงินรางวัลรวมสิบล้านบาทนะครับ

ใครได้แชมป์ก็จะเป็นแชมป์ประติศาสตร์มากที่สุดนะครับ
เพียงหนึ่งเดียวคือ ห้า สมัยสำหรับไทยลีกครับ
ที่ธีรทรบุญมาทันก็กลายเป็นนักเตะ
ที่ คว้าแชมป์ไทยลีกได้ถึงห้าสมัยนะครับ
แล้วก็มีลุ้นในการที่จะคว้าแชมป์ไทยลีกมากที่สุดนะครับ
สมัยในฤดูการนี้ขับเคี่ยวกับทางบุรีรำอยู่ครับ